ลำฟรีกินฟรีงานบุญอะไรอย่างนี้

โหยอุตส่าห์เป็นงานบุญ

พยายามห้ามอะ

สุดท้ายก็เนี่ยค่ะคลิปนี้สองนาทีนะคะ

เจ้าของบ้านก็ระบุข้อความบอกว่า

เอาเก้าอี้พลาสติกของเขาเนี่ยไล่เนี่ยฟาดโยนเวียงกระทืบกันแบบนี้

นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ

ใช่ไม่เอาเรื่องเอาราว
บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ สาม อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ
นายอนุกูลเสียวสุกอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
นายอนุกูลบอกว่าตัวเองมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
บ้านหลังนี้สร้างด้วยตัวเอง
พอสร้างเสร็จปรึกษาญาติพี่น้องว่าทำบุญกันหน่อยดีไหม
ประเพณีก็ต้องมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่
จ้างวงดนตรีหมอลำแถวนั้นมา
พอวงดนตรีเริ่มเล่นแบบสนุกสนานนะสามชั่วโมงกลุ่มวัยรุ่นเริ่มเลย
เริ่มกระทบกระทั่งกันทะเลาะวิวาสทุบตีคว่างปลาเข้าของใส่กัน
ตามคลิปเนี่ยค่ะคลิปนี้น้องชายเจ้าของบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
พอไปดูหลังจากทะเลาะกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปเนี่ยนะ
ไปดูว่าอะไรเสียหายบ้างเจ้าของบ้านบอกว่าก็มีเก้าอี้พลาสติกที่ซื้อมาใหม่ใหม่เลย
ตัวแตกเสียหายเพราะถ้าดูในคลิปดีเก้าอี้นี่แหละเป็นอาวุธเอามาเครื่องกัน
มาฟาดใส่กันเนี่ยนะคะ ยังดีที่ไม่มีใครถูกลูกหลงจนได้รับบาดเจ็บ ครับ
แต่คลิปนี้พอโพสต์เฟซบุ๊คคนก็แชร์กันต่อเยอะเลย
เจ้าของบ้านคุณอนุกูลก็เลยบอกว่าปรึกษากันในครอบครัวเอายังไงดี
เขาก็เลยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไรกับใคร
ไม่อยากจะแจ้งความให้อภัยก็แล้วกัน แต่ก็โพสต์คลิปนี้เพราะว่าอยากเตือนถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุว่า ครับ
นึกถึงหัวอกเจ้าภาพเขาบ้างค่ะ
พอดีมีงานขึ้นบ้านใหม่ครับ และได้ว่าจ้างวงหมอลำมาในงานเหตุการณ์เปิดการแสดง
แล้วเฮ็ดเปิดการแสดงได้ประมาณสองสามชั่วโมงครับ
พอดีวัยรุ่นเขาเข้ามา ช่วงหาทุ่ม
พอดีไอ้มันเกิดชุลมุนกันอยู่ในบ้านเจ้าภาพ
ตามที่คลิปที่ลงไปนะครับ
ก็เลย สั่งให้วงดนตรีเขาเลิก

ครับ และคลิปที่ลงไปก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้วัยรุ่น
ครับเราได้ไปแจ้งความอะไรไหมครับ
ครับ เพราะว่าทางเจ้าภาพนี่บ่ได้เสียหายหยัง

มีแต่แค่ เล็กๆน้อยๆความรู้สึกของเจ้าภาพนะครับ
คืออยาก ให้ เบิ่งกันพี่ๆดีๆ แต่ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกะ
บ่ได้แจ้งความหยังก็คือเรื่องให้มันจบก็จบไปนะครับ
ก็อยากฝากถึงกับพวกวัยรุ่นพี่ๆน้องๆทุกคนครับ
ที่มาเที่ยวในงานหรือบ่แม่นในงานนี้หรือในงานอีก

ต่อๆไปก็ก่อนที่สิเฮ็ดหยังลงไปก็
ให้นึกถึงพ่อถึงแม่หรือนึกถึงคนข้างหลังหรือ
ไผที่ยังคอยเป็นห่วงอยู่
มันเกิดยังขึ้นมาแล้วมันบกคุ้มกันมันบกคุ้มเสียครับ
เจ้าของบ้านใจดีบอกว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะ
แค่อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์เอาไว้เฉย
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับนายสนั่นโสมนา
ผู้ใหญ่บ้านดอนกลอยหมู่สามตำบลหนองแวงใต้อำเภอวานอนนิวาส
จังหวัดสกลนครนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
บ้านเกิดเหตุเป็นบ้านหลานชายของผู้ใหญ่บ้านเองค่ะ ตอนนั้นนะผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ในงานนะ ครับ
ก็ไปคอยดูแลความเรียบร้อยในงานปรากฏว่าตอนที่ทุกคนกำลังสนุกกันเลยอะ
ตะลุมบอลกันวุ่นวายกันมากผู้ใหญ่บ้านบอกพยายามไปห้ามแต่ก็ไม่เป็นผล
กลุ่มวัยรุ่นมีกันอยู่สามสิบกว่าคน ไม่มีใครยอมใครเลย
ก็เลยชุนละมุนอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ

ต่างคนก็ต่างวิ่งแยกย้ายหลบหนีกันไป
กลุ่มที่ก่อเหตุมีอยู่ประมาณ สองสาม กลุ่มเลยนะคะ
คาดว่าเขาน่าจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาก่อน
มาเจอกันในงานก็เลยเกาะเหตุนี้ขึ้น
ตอนนี้รายงานให้ทางอำเภอได้รับทราบแล้ว
ให้ผู้ใหญ่ขอถวาย
ง่ายเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต้องมีเรื่องเอาง่ายๆไป ครับ
แต่ละบ้านแต่ละชุมชนนี่
คนเจ็บนี่มีอยู่หรอกครับคนเจ็บนี่

แต่ว่า แต่ว่าแบบล้มแบบนอนบ่ลุกในสถานที่นี่บ่มี
การทะเลาะกันแล้ว แต่ว่าก็สิมีการบาดเจ็บบาดเป็นแผลเป็นหยังอย่างสี่นะอาจอาจสิมีอยู่
บัดนี้ซุมนั่นก็ จูนั่นก็ เอาง่ายซุมนั่นก็บ่บ่แม่นธรรมดาคือกัน
ว่าทำไมความความเก่งของเขาความสามารถของเขานั่นใจเขานั่น เอา
สองสามหมู่บ้านเขาสิร่วมตัวกันเป็นทีมหนึ่งจังซี่นะ มันสิเป็น
พวกที่มีเรื่องส่วนมากมันจะเป็นคล้ายๆคือเขาว่าเป็นเด็กแว่นเด็กแว่นจังสินะครับจังสินะ
ผู้ใหญ่บอกโอ้โหงานไหนงานนั้นมีวงหมอลำมาทีไร

ก็นี่แหละเด็กในพื้นที่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็เป็นกลุ่มกวนกันไป
มาเจอกันก็เนี่ยแหละฮะ แล้วจะทำยังไงอะทีนี้
เจ้าของบ้านเลยบอกว่าก็อยากจะให้ดูคลิปนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
งานบุญงานดีก็อยากจะให้สนุกกันแบบดีอย่ามาก่อเรื่องแบบนี้นะคะ
ก็เรื่องนี้อยากจะให้เป็นกรณีตัวอย่างแล้วก็คลิปนี้ก็ดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน

ใช่ไม่ให้เข้าได้ไหมอะ ห้ามวัยรุ่นเข้า ก็ไม่เข้า
ไม่เข้าบ้านนี้มันก็ไปบ้านอื่นอีก มันก็ไปเจอกันที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหม
ขังมันอยู่ในบ้าน ใช่ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่นั่นแหละ ไม่ต้องไปไหน ค่ะ